คุณผู้ชมในเบรกนี้ค่ะมาดูปัญหาของวานที่ตายเกยตื้นกันหน่อยค่ะ
ก็มีทั้งที่สมุทรปราการที่ชุมพรที่สุราช
ค่อยไล่เรียงกันไปพาคุณผู้ชมไปดูที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
ที่สมุทรปราการเนี่ยเจ้าหน้าที่ทีมปฏิบัติการศูนย์วิจัย
และพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบน
ก็ต้องนั่งเรือยนต์ออกไปยังป่าโกงกางริมอ่าวไทย
ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ
นั่งไปเนี่ยเพื่อที่จะไปผ่าพิสูจน์ซากวานบรูด้าตัวผู้
อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี ตัวเนี่ยยาว แปด เมตรกว่านะคะคุณผู้ชม
คือนอนตายติดอยู่กับต้นโกงกางช่วงหัวแล้วก็ครีบหน้าเนี่ยหลุดหายไปนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้เวลาดูสิคะใช้เวลานานสองชั่วโมงกว่า
ที่จะเก็บกระดูกซี่โครงชิ้นแรกชิ้นไขมันที่บริเวณหัว
เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อลำตัวแล้วก็ต้องผ่าท้องอะนะ
หาสิ่งแปลกปลอมในกระเพาะอาหาร
ก็เก็บตัวอย่างมาตรวจสอบที่ห้องแลบหาสาเหตุการตายต่อไปนะคะ
ส่วนเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาตะข่ายเนี่ย
เอาตะข่ายไปคลุมซากวานให้ย่อยสลายในเวลาหนึ่งเดือน

ส่วนที่ชุมพรนะฮะชาวประมงก็ไปพบซากวานบรูด้าตัวผู้
อายุประมาณห้าถึงแปดปียาวสิบห้าเมตรหนักสี่ถึงห้าตัน

ห่างจากฝั่งอำเภอละแมประมาณสักยี่สิบกิโล

คาดว่าน่าจะตายมาแล้ว สองถึงสาม วันนะครับ
ก็ได้ประสานเรือตรวจการประมงลากซากวานเข้าฝั่ง

ก็คาดว่าวานบรูด้าตัวนี้น่าจะเป็นวานที่ชอบ
แล้วก็ไปแหวกไหว้อวดโฉมกินแพลงต้อน
โชว์นักท่องเที่ยวที่ชุมพรบ่อยครั้ง
จนได้ฉายาเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีนั่นเอง
จากชุมพรนะคะคุณผู้ชมมาดูที่สุราชกันหน่อยค่ะ
ชาวประมงเขาไปเจอซากวานขนาดใหญ่ยาวตั้งสิบสองเมตร
ลอยตายอยู่ห่างจากชายฝั่งอำเภอท่าชนะ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งให้เจ้าหน้าที่
เอาเรือไปลากซากกลับมายังฝั่งเพื่อตรวจสอบ
เบื้องต้นยังไม่รู้นะคะว่าเป็นวานพันธุ์ไหนเพศอะไร
ต้องรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายต่อไปค่ะ